เมื่อวานนี้อาจารย์ชาติชาตินั่งหัวโต๊ะเลยครับ
ประชุมผู้บริหารกทมคุยกันหลายเรื่องครับเมื่อวานนี้
เขาเนี่ยจะเร่งทำแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาวครับ
โดยจากการประชุมพบว่าสาเหตุของเพลิงไหม้เอาที่บ่อนไก่ก่อนนะ
ที่บ่อนไก่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแล้วมันก็ลามไปจุดอื่นอย่างรวดเร็ว
เพราะว่าบ้านเรือนปลูกติดติดกันครับคุณผู้ชม

รวมไปถึงน้ำปลาปลาที่ใช้มันมีแรงดันน้อยครับ
ทำให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปแบบไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพ
ส่วนที่ไฟไหม้ตลาดสำเพ็งเนี่ยต้นเพลิงอย่างที่เราทราบกันดีคือ
หม้อแปลงหม้อแปลงเนี่ยมีควัน
สองคือสายสื่อสารมันติดไฟไปด้วยครับ
และสามก็คือในตัวอาคารมันมีเชื้อเพลิง

มันก็เลยทำให้ไฟลุกลามเร็วขึ้นไปอีก
เบื้องต้นอาจารย์ชัชชาติบอกว่าได้มีการประสาน
กฟนและการไฟฟ้านครหลวงให้ไปสำรวจพวกหม้อแปลงเลยนะ
โดยเฉพาะจุดเสี่ยงก็คือในกรุงเทพชั้นในมีอยู่สี่ร้อยกว่าลูกครับ

ส่วนไอ้พวกสายสื่อสารเนี่ยก็ต้องเร่งเอาลงดินให้มันหมด
ซึ่งนัดหารือกับกศธชเพื่อดำเนินการเรื่องนี้

ก็คือเวลาการเข้าเผชิญเหตุนี่แหละ

มาช่วยกันฉีดน้ำเข้าไปในที่เกิดเหตุ
ซึ่งตามหลักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ไม่ควรจะฉีดมั่วไปควรไปฉีดน้ำที่ต้นเพลิงมากกว่า

ดังนั้นการประสานงานระหว่างหน่วยอาสากับผู้บัญชาการเหตุเนี่ย
เพื่อให้ปฏิบัติงานได้มีประสิทธิภาพเต็มที่
จะต้องมีการอบรมให้ทุกทีมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ

อีกเรื่องหนึ่งเออเรื่องนี้คนอาจจะมองข้ามไป

เรื่องค่าตอบแทนสำหรับอาสาสมัคร

และมีการจัดสรรอุปกรณ์ที่เหมาะสม

เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากยิ่งขึ้นครับ
นี่เอาจริงนะพูดถึงเรื่องไฟไหม้
ตั้งแต่คุณชัชชาติมาทำหน้าที่เนี่ย
แค่เดือนนี้เดือนเดียวยังไม่หมดเดือนนะพี่เบิร์ดดอม
ไฟไหม้สามจุดรอบแรกที่อะไรนะสีลมซอยสอง ครับ
วันที่เจ็ดมิถุนาแล้วก็มาที่บ่อนไก่ที่โดมบอกยี่สิบเอ็ดมิถุนา
แล้วก็มาเนี่ยยี่สิบหกมาที่สำเพ็ง

มีงานพรีเซนเตอร์ด้วยพรีเซนเตอร์อะไรล่ะ
รับวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้นเข็มที่ห้าแล้วครับ
เข็มห้าแล้วเหรอ เข็มที่ห้าแล้ว
โดยที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ชาติชาติฉีดอะไรไปบ้าง
ซิโนแวคสองเข็ม ตามด้วยโมเดอร์นาสองเข็ม อ่าเหมือนผม อ่า
เข็มที่สี่เนี่ยฉีดโมเดอร์นาที่สหรัฐอเมริกา
ซึ่งฉีดมานานเกือบปีแล้วนะ ครั้งเมื่อวานนี้เป็นการฉีดโมเดอร์นา ค่ะ
เป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ห้าครับแล้วอาจารย์ชัชชาติก็เชิญชวนให้ประชาชนเนี่ย
ไปฉีดเข็มกระตุ้นกันให้เยอะเลย
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยเรื่องติดโควิด
แต่อย่างที่เรารายงานไปคือมันลดอาการรุนแรงได้ครับ

โดยก่อนโอ้โหติดสติ๊กเกอร์เขาเรียกว่าอะไร น่ารักเลยนะ ลายแบ๊ว

ก่อนจะถกแขนเสื้อให้เจ้าหน้าที่ปักเข็มคนอยากรู้อาจารย์ชัชชาติได้คิวเท่าไหร่เนี่ย

เดี๋ยวก่อนนะดอมคือเจ้าหน้าที่ปักเข็มได้ปกติเข็มไม่ได้หักอะไรใช่ไหม
เพราะอาจารย์ชัชชาตินี่ ฟิตเหลือเกินครับการ ลงทุนในกอง

ใครอยากจะรู้เลขเด็ดเอาเลขคิวของอาจารย์ชาติชาติเมื่อวานนี้ไปเสี่ยงกันได้นะ
สี่เก้าแปด อืม อะนี่ครับบัตรคิวนะฮะ

ห้าครับ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งแวบๆ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
ก็ได้ก็ได้ เอกสาร
ไว้นะคุณผู้ชมการลงทุนมีความเสี่ยงครับ นี่ครับ คุณผู้ชม

นี่ตอนแรกนะคือก็ถามเหมือนกันว่า
เนี่ยอาจารย์ชาติชาติจะฉีดเข็มห้าแล้วไปปฏิบัติภารกิจต่อเลยเหรออาจารย์
ชาติบอกว่าไงรู้ไหมก็ผมฉีดมาสี่เข็มผมไม่เห็นป่วยไม่เห็นเป็นหวัดไม่เห็น อะไรเลย เออ ใช่ เออคือบางคนก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะ ไม่ ไม่ระคาย ไม่

ไปให้ถึงเถอะ เออ โอ้แล้วตอนนี้มันมีสายพันธุ์ใหม่แล้วด้วยนะฮะ